ต่อไปนี้คุณผู้ชมครับสมมุติว่าผมเป็นท่านเจ้าวาดรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ
โนมขึ้นมาเล่นเกมบนกุฏิไหมล่ะ

หลวงพ่อมีเกมเยอะเลย

คุณผู้ชมครับนี่ฮะไปดูคลิปนี้ฮะ
คลิปนี้เนี่ยครับคือบนกุฏิเลย
นะครับ ไอ้เด็กน้อยมันก็ถ่ายเอาไว้ เห็นอะไรบ้างระเบิด

ท่านเจ้าอาวาสนะครับนุ่งสบงผืนเดียว

กึ่งนั่งกึ่งนอนมีบางจังหวะผ้าห่มมันเปิดก็เห็นอวัยวะ
คือ ส่วนไหนส่วนไหนอวัยวะส่วนไหน

โอ้โหแล้วที่บอกนี่หรือเปล่าที่บอกให้ฉันกล้วยอะไรเนี่ย
นี่แหละครับนี่แหละครับก็มีการช่วยสำเร็จความไข้ให้ท่าน

นี่แหละครับวัยรุ่นในกลุ่มในถ่ายเอาไว้
แล้วก็ส่งให้ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เอามาเปิดโปรง
เพราะบอกทนไม่ไหวแล้วนะครับ
คือไม่ได้เป็นแค่เจ้าวาดนะเป็นเจ้าคณะตำบลด้วย
นะครับชาวบ้านรวมกลุ่มกันที่วัดฮะ
ชาวบ้านรวมกลุ่มกันที่วัดแล้วก็พูดคุยกับพระลูกวัด
รวมถึงเจ้าวาดที่ถูกกล่าวหาก็มานั่งด้วย

บอกมักจะลวงเด็กหนุ่มขึ้นไปบนกุฏิ

แลกกับอะไรแลกกับเงิน
มีโทรศัพท์ใช้ไหมล่ะมีโทรศัพท์ใช้ไหม
หรือจะเล่นเกมมีเกมให้เล่นเยอะแยะเลย

เสนอให้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าวาดและเจ้าคณะตำบล
หรือให้ออกจากวัดไปอยู่ที่อื่นเลย

และท่านยังมีคุณงามความดีอยู่นะครับ
และเป็นพระอุปชาเพียงรูปเดียวในย่านนี้
ถ้าจะเอาผิดไปแล้วเดี๋ยวลูกหลานเราจะบวช
ใครจะบวชให้อะ ใครจะเป็นพระอุปชานะโอ้โห
ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกวัดนี้เชื่อว่า
โอ้ยนักข่าวอย่าหูเบานี่มันเป็นขบวนการกลั่นแกล้งท่านเจ้าวาด

ยอมรับว่าที่ผ่านมาท่านเจ้าอาวาสเคยทำผิดพระวินัยแต่ก็ได้ชำระบาป
ทำพิธีสังคาพิเศษที่ป่าช้าเป็นเวลาสิบห้าวันแล้วไง

คุณผู้ชมครับมาถึงพระครูศรีธรรมวิสุทธิ์อาริโยท่านเจ้าคณะอำเภอ
นางใหญ่ขึ้นมานะเป็นพระปกครองเล่าบอกว่า
เรื่องนี้ต้องฟังความสองข้างนโยมนะครับ
ที่ชาวบ้านร้องแล้วก็ฟังเจ้าอาวาสด้วย
แล้วก็ให้พระในวัดไปประชุมกันสิบหกรูป
แล้วก็โยมเนี่ยเสนอให้ลาออกจากตำแหน่งใช่ไหม
ซึ่งเจ้าวาดท่านก็คิดอยู่นานแล้วท่านก็ยอมลาออก
แต่ขออยู่วัดนี้ต่อนะซึ่งตามหลักฐานคลิปที่ปรากฏออกมา
ถือว่าเป็นอาบัติสังคาพิเศษครับและต้องปลงอาบัติ
แต่ถ้ามีความผิดตามกระบวนการกฎหมาย
เจ้าอาวาสต้องศึกไปสู้คดีนั่นคือทางโลก
เจ้าคณะอำเภอย้ำว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
และวิงวอนญาติโยมตระหนักถึงพระพุทธศาสนา
ลบคลิปซะ ลบคลิปซะ และรอให้คณะสงฆ์
ดำเนินการเรื่องนี้ให้จบเร็วที่สุด
แต่ท่านไม่ได้บอกทิศทางว่าให้จบแบบไหนครับ